รวมตัวกันทั้งทีสามหนุ่มเขาต้องมีเรื่องดีๆให้เราได้ดูกันบ้าง
แม่ไม่น่าเชื่อเขาชวนกันเต้นฉลองสิบล้านวิว
โห ไปดูลีลาของหนุ่มๆเขากันหน่อย
ท่าเต้นอะไร
ปะ จบวันนี้ถ้าเธอมีอะไรอีกไหม ปะอุ๊ยปะอุ๊ย มีอะไร

ปักเขาให้พี่เป้อารักษ์ยังอยู่ดีไหมคะ
แต่ใดคือเจ้าขุนน่ารักเป็นเอ็นดูเขาต้องให้อภัยนะคะ
อะเรื่องเต้นจบไปไม่เป็นท่า
แต่ว่าสามหนุ่มเขายังขิงกันต่อ ขิงกันทำไม ขิงกันเรื่องอะไรไปดู
ก่อนที่พี่จะยี่สิบเจ็ดแต่พี่ผ่านยี่สิบหกมาก่อนน้อง

นั่นมันเสียงเสียเบิ้มอิงฟ้าวราหะในตำนานนี่นะ
ว่าแต่ยิ่งฟังก็ยิ่งงง แต่ก็ยังคงรักเขา เลือกไม่ถูกเลยนี้
เป้เจ้าขุนหรือไทม์ไทยป้าได้หมดเลย